ลบบุรีครับมีรถเก๋งคันหนึ่งนะคุณผู้ชมฮะ
ก็ขับไปในซอยตันนะคุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
มันผอมน่าจะหิวหวานไปให้หวานไปให้ก็นึกว่าใจบุญค่ะ
ไม่ใช่ฮะหว่านไปเสร็จพอสบโอกาสปุ๊บยิงปืนยาสลบ แล้วก็ขนลิงอะ ขึ้นรถปรากฏว่ามีชาวบ้านถ่ายไว้ได้ อ๋อ โอ้ ค่ะ
เป็นเก๋งทะเบียน สี่สี่ศูนย์สอง นครสวรรค์ครับ ค่ะ
ใช่สีดำหรือว่าสีบรอนเทานะคุณผู้ชมไม่แน่ใจ
ไปจอดในซอยตันตรงนี้แล้วก็หวานอาหารให้ลิงกินค่ะ
ลิงแถวนั้นก็ตัวพร้อมๆนะหิวโซมันก็กินด้วยความหิวโหยครับ
พอสบโอกาสอย่างที่บอกคือยิงลูกดอกยาสลบเข้าไปแล้วก็จับลิงเนี่ยโยนใส่เก๋งเป็นสิบตัว
เจ้าของคลิปบอกว่าเหตุเกิดตอนเกือบเกือบห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
ตอนที่เขาถ่ายไปตอนแรกก็คิดว่าอ๋อมีคนเอาอาหารมาให้ลิงเหรอมั้ง
แล้วเหมือนจะฉีดน้ำเล่นกับลิงอ้าวไม่ใช่
นั่นยิงลูกดอกยาสลบเข้าไปครับ แล้วเขาเห็นชายที่ใส่กางเกงขายาวสีดำ
เสื้อแขนยาวสีดำอายุน่าจะสักประมาณสามสิบปีตัวผอมหน่อย
เปิดกระจกแล้วก็เป่าลูกดอกหลายครั้งครับแล้วก็จับลิงโยนขึ้น
ฝูงลิงนี่ร้องกันระงมเลย หลังจากนั้นชายคนดังกล่าวก็ขึ้นไปนั่งบนรถ
แล้วก็โยนมาให้ลิงอีกแล้วก็ขยับรถไปด้านหน้าครับ
เจ้าของคลิปตะโกนถามด้วยนะทำอะไรอะทำอะไรอะ
แล้วจะเห็นว่าในรถมีคนอยู่สามคนเป็นหญิงสองชายหนึ่ง
ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็นคนขับครับก็เหมือนตะโกนตอบกลับมาบอก
ลิงแย่งกุญแจรถไปค่ะ พอตะโกนกลับมาชาวบ้านแถวนั้นเริ่มได้ยินแล้ว

ใช่ครับแล้วรถคันนี้ก็ขับรถออกไปเลย
ชาวบ้านออกไปดูเนี่ยเห็นลิงที่ถูกยิงยาสลบนอนอยู่หนึ่งตัวครับ
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ใช้ยิงยาสลบตกอยู่สองอัน
จึงนำลิงไปส่งให้ ผู้รักลิงลพบุรีครับคุณ สุทิพย์ตันติวงศ์เนี่ยพาไปรักษา ค่ะ
คุณสุทิพย์หรือพี่อ๋อยก็บอกว่าคนกลุ่มนี้จะอาศัยช่วงจังหวะแบบนี้แหละช่วงที่ไม่ค่อยมีคนอยู่
ทำทีมาเป็นรักลิงมาให้อาหารลิงในซอยตันนะระหว่างตึกร้างต่าง
เพราะว่าลิงมันขาดอาหารบางตัวพิการด้วย
คุณอ๋อยเขาเชื่อว่าไอ้กลุ่มพวกนี้มันเคยทำมาแล้วล่ะ
จะเอาลิงไปขายให้ต่างชาติที่นิยมเปิดพิษดารนะคุณผู้ชม
เราเคยเห็นใช่ไหมมีการกินสมองลิงอะไรพวกนี้
เพราะเชื่อว่ากินแล้วจะฉลาดเหมือนลิงครับ
ผู้หญิงอีกสองคนทั้งหมดสามคนครับยิง

ผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงสองคนสามคน

เสร็จแล้วเขาก็เลยเปิดประตูอะมาถามบอกว่าทำอะไรเหรอ
เขาลูกเขาแอบถ่ายไว้แล้วแล้วก็พร้อมกับทะเบียนรถ พี่อ๋อยแกก็ได้แต่วิงวอนนะ
คุณผู้ชมขอให้พวกเนี่ยกลุ่มคน

หลอกให้อาหารลิงแล้วก็เอาลิงไป

และอยากให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวด้วยครับ
ทั้งสามคนที่บอกว่าเป็นชายหนึ่งคนหญิงสองคน

ครับ แล้วก็พี่อ๋อยยังฝากด้วยให้ชาวบ้าน
บางทีมันเป็นตึกร้างมันซอยตันแบบนี้นะ
ค่ะแล้วก็เข้ามามาทำแบบนี้สงสารลิงนะ